ร่วมส่งดวงวิญญาณนะคะของนักแสดงอาวุโสอามานพอัศวเทพค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะมีงานสวดอภิษฐรรมเป็นคืนที่สามหน้าศาลาสองวัดเจ้าอามตลิ่งชันค่ะ
โดยมีศิลปินดาราดังเนี่ยค่ะก็มาร่วมพิธีแล้วก็บางท่านไม่ได้มา
แต่ส่งพวงหลีดมาร่วมอะไรกันมากมายเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพหน้าจอเลยนะคะเจ้าภาพหลักเมื่อคืนนี้ก็คือ
พี่บินบรือฤทธิ์ของเราค่ะซึ่งตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีอาลัยอามานพค่ะ
ซึ่งพี่บินเนี่ยรักและเคารพคุณอาเปรียบเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งค่ะ
พี่บินเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ฝันถึงอาญาหรอกนะคะ
เพราะคนถามเยอะแต่มันก็มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นค่ะ
คือวันที่ลดน้ำศพเสร็จปุ๊บนะคะพี่บินกลับบ้าน
แล้วก็นั่งทานข้าวอยู่ดีในมือถือเนี่ย
มันเด้งคลิปผลงานเก่าของคุณอามาทั้งที่แบบไม่ได้ตั้งอะไรเลย
อยู่ดีก็เด้งขึ้นมาหลายเรื่องด้วยนะ

คือพี่บินเนี่ยเขาเรียกคุณอามานพว่าอายะนะคะ

พี่บินก็ตั้งใจเลยนะคะว่าคือจะมาทำพิธีเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะจะมีพิธีชาปนกิจอามานพนะคะ

เอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ไม่ไม่ฝันแต่แปลกมาก ปกติจะไม่
ดูหนังในในในในมือถือ กลับไปจากรดน้ำศพ ปั๊บเปิดนี่ปุ๊บปั๊บนี่ขึ้นมา เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ยใครโผล่ขึ้นมา
อยู่โผล่มา เรื่องเพชรตาแมวโผล่เข้ามาแล้วก็เปิดดูอ้าวมโนอัศวเทพ ก็เล่นทั้งเรื่องเลยแบบหน้ายังหนุ่มมาพอร้อยสิบห้าก็อยู่ๆแบบ
แล้วทำให้เรารู้สึก นึกแล้วก็ผูกพันแล้วก็เหมือนกับ
เหมือนกับให้มาดูให้มาบอกประมาณนี้แหละ
แต่คราวนี้สับสนว่าหกแปดหรือหรือหรือเก้าแปดเท่านั้นเอง
แต่ในในทุกคนในวงการบอกว่าอายะเกิดแปดสิบ
แต่ลูกบอกว่าจริงแล้วพ่อเนี่ยเกิด
พี่บินยังติดตัวเลขมาให้เราอีกนะคะ แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าแปด

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนก็ยังได้พูดคุยกับ

เขาบอกว่าจริงก็ติดตามข่าวผ่านบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
ฝากขอบคุณมาด้วยที่ยังคิดถึงคุณอาตลอดเลยนะคะ
ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าคุณอาเนี่ยสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่